ปีไหนนะครับเนี่ยปีปีไหนนะที่เราซื้อกับ

แปดหมื่น ใช่ครับทีนี้กลายเป็นว่า
ต้องคมต้องต้องส่ง
อย่างนี้ได้อะไรอะครับได้ผลประโยชน์อะไร
เพราะว่ามันไม่ได้มีการสร้างบ้านนะครับผม
คือเขาเขาได้เงินจาก จากสบที่อนุมัติมาจำนวนเงินสองแสนบาทครับ
ให้ผมมาแค่แปดหมื่นทีนี้เหลืออีกแสนสองนี่คืออยู่ในกระเป๋านะ เอา
ใช่ครับนั่นคือทบอนุมัติมา สองแสนครับตัวเลขกลมๆเลยสองแสนแต่
ให้ให้ลูกค้าที่รับ ที่เอาเงินทอนอะแค่แปดหมื่น เอ้า
ผมต้องผ่อนถ้าถ้าเกิดทุกวันนี้ผมผ่อนนะ
การกู้อะไรเนี่ยคือพูดง่ายว่า คือทุกอย่างถ้า

เงินเดือนจะไม่ถึงหมื่น โอ้ยแล้วที่เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับสองแสนเนี่ย
อ่าเห็นก็บอกว่าแค่รู้สึกว่าผมผมส่งไงรู้สึกประมาณนัก
แปดสิบตารางวาเนี่ย โห
แกได้แสนสองฟรีๆเลยเนี่ย ใช่ครับอ่าแกแกแกได้จาก
ถ้าเป็นความคิดผมนะถ้าเกิดกำลังพลอยากกู้เงินสวัสดิการของทบนะ
ถ้าสมมติว่า เขามีเงินสมมติว่า ให้กำลังคนกู้
สมมติว่ากำลังพลยศชั้นนี้ดูชั้นเงินเดือนว่าสมมติว่า
น้องคนนี้กู้ได้อะไม่เกินแปดแสนนะ

แล้วทำไมเวลาเงินเงินเงินมันออกมาเป็นเช็คหรือเป็น เป็นยังไงครับ
เนี่ยคือ ทางทบเขาหัก โดยโดยโดยอัตโนมัตินะว่าเราเป็นหนี้อะไรทบเขาหักเลยครับ อ้าว เข้าบัญชีเราแปดหมื่นใช่ไหมครับ

แปดหมื่น แล้วแล้วแล้วแสนสองนี่ก็รับหรือว่า

แล้วก็มี มีคนขับรถคนหนึ่งผมผมไม่รู้ว่าใครคือไปตอนไปนี่คือ ก็ต้องไปด้วยแล้วก็ลูกค้าก็ต้องไปด้วยไปทำจดจำนองที่
กรมที่ดินของปักธงชัยครับ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราได้มีการเอ่อ
ทำสัญญงสัญญาอะไรกับไว้ไหมครับในเรื่องการของการหัก
ไอ้แสนสองเนี่ยครับ ได้นะครับ ไม่ไม่ได้ทำนะคือมันเป็นเอกสารมาจากไอ้ อ่าของ
พบกรมสวัสดิการเนี่ยมันเป็นเอกสารตัวนั้นออกมา
ที่เรากู้สองแสนนั้น อืม แล้วแบบเขาไม่ได้มีบอกเอ่อ
ข้อตกลงส่วนตัวที่ไม่ได้ทำสัญญาบอกป้าจะต้องได้
แบบนี้สองแสนป้าได้แสนสองนี่เขาได้บอกอะไรเราไหม
ครับ ไม่ไม่ไม่ได้บอกครับแค่แค่มีเอกสารก็คือ อ่าตบอนุมัติอ่าต้องใช้ใช้หนี้คืนอะสองแสน มันก็มีลายเซ็น เพราะว่าที่ผมถืออยู่เนี่ยมันเป็นเป็นลายเซ็นตัวจริงไงมันมีตั้งแต่เจ้าของเดิมที่ดินน่ะเป็น ว่า สมสมมุตินะครับ คน คนตีได้เลยนะครับแล้วก็ร้อยเอกอะไรก็ที่เป็นเป็นพยานอะไรกันมา มันต้องมีเป็นพวกไอ้นี้ด้วย แล้วผู้บังคับ
มันต้องผ่านผู้บังคับบัญชาเซ็นเรื่องเงินกู้เนาะ ถ้าผู้บังคับบัญชาไม่เซ็นเนี่ย เงินกู้ไปสวัสดิการ อืม
ตวไม่ไม่ได้เพราะมันต้องผ่าน ผู้บัญชารับรองไป อืมอันนี้มันก็กินกันเป็นท

เต็มเต็มอีกใช่ไหมครับ ใช่ครับคือกำลัง
ละคนเนี่ย กำลังพลเนี่ยเป็นหนี้ทบเนี่ย ไม่รู้กี่สิบแสนล้าน
คนนะที่ที่ที่เป็นหนี้ตบนะ อืม อืม แต่ แต่ทำ
ที่ว่า ทบอยากให้ให้กำลังพลข้ารา
การ ไปกู้เงินของทบครับ ไปกู้เพราะอืม

ห้าคนหกคนถึงจะคู่นะครับ แล้วก็มันยุ่งยากอีก หลายๆอย่าง
แต่ถ้าเกิดตบปุ๊บเนี่ยแค่ ทำเอกสารปุ๊บ มีผู้บังคับบัญชาเซ็นก็ส่งจิ้วไป ได้เลย
มันมีทหารชั้นผู้ใหญ่กู้เคยกู้แบบแบบเรากันบ้างไหมครับ
ผม ถ้า อ่าผมก็ ผมก็เห็นบางคนที่ อ่าบางคนที่อยากได้เงินทอนแบบ แบบเป็นเป็นหนี้เป็นสินเกี่ยวกับ การพนันอะไรก็อยากได้เงินทอนก็ก็มีนะแต่ แต่ผม ผมขอไม่ ผมขอไม่เอ่ยว่าแต่แต่ แต่แต่ก็มี มีเป็นบางส่วน อ๋ อ ครับ อื ม

อย่างนี้ระหว่างซื้อที่เปล่าๆกับสร้างบ้านอันไหนมันมัน เขาได้เขา

เนี่ยผมเงินเดือนหมื่นหมื่นต้นๆเนี่ย กู้ได้เต็มที่นะหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ
ครับ หนึ่งล้านห้าแสนเนี่ย อ่าเขาบางคนก็ตกลง
ว่าบางบางคนก็รับเงินทอนสี่แสนเหมือนผมเนี่ยล่าสุดเนี่ยคือผมรับเงินทอนแค่ สามแสนแปดรู้สึกว่าเนี่ย
เอานี่ไปกู้กับใครกับโครงการบ้านที่ไหนกับใครครับเนี่ย
อันนี้คืออีกเครือข่ายครับ ฮะเครือข่ายที่ไหนครับเนี่ย
ก็ของไอ้สวัสดิการไอ้ทบมันไง ด้วยไหมครับเครือข่ายบ้านดงไหมครับ
ผมไม่ทราบว่าเครือข่ายไหนแต่ผม ผม ไม่รู้ว่าของ แต่ที่จริง นั่น แหละแต่ว่า โอ้ยโอ้ยอย่างนี้มัน เป็น
อย่างนี้มันก็เป็นทั้งระบบเลยสิครับเนี่ย ใช่ครับคือมันเป็นมันเป็นกระบวนการแบบ
ชั้นผู้น้อยอันนี้ ก็คือทุกวันเนี่ยกำลังคน ที่ส่วนมากที่เครียดก็
เป็นหนี้หลวงทั้งนั้นแหละที่เป็นหนี้หลวงโดยที่ว่า ได้รับได้รับเงินแค่เศษเงิน
น้อยๆมาประกอบดำรงชีพแต่เงินก้อนนะมันไม่มี
ว่า แล้วมันก็ต้องส่งให้กับตบเนี่ยจนเกษียณนะกว่าจะหมดหนี้